ดูอีกหนึ่งเหตุเตือนภัยกันหน่อยค่ะ
ขับขี่รถกลางคืนต้องระมัดระวังนะ
เพราะว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้เขาขับไปตอนกลางคืน

ปรากฏว่ามีท่อนไม้ตกอยู่กลางถนน
คุณผู้ชมขับไปชนเข้า รถล้มเลยนะครับ
แต่ว่าโชคดีที่รถข้างหลังมาแล้วเบรกได้ทัน
ไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุสลดแน่เลยนะคะ
ก่อสร้าง โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นนี่เขาขับมาตามถนนบางนาตราดนะ
แล้วกล้องหน้ารถเนี่ยบันทึกภาพไว้
ช่องตรงนี้ค่ะมันเป็นช่องทางด่วน
เนี่ย โอ้โห ใช่ค่ะเป็นฝั่งขาเข้ากรุงเทพ โอ้ย อันตรายมากนะ ครับ
แล้วบนสะพานข้ามแม่น้ำบางปะกงเนี่ยมอเตอร์ไซคันหนึ่งอะแซง
มันเกิดอุบัติเหตุแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลย

เห็นไหมว่าไม้มันไม่ได้มีท่อนเดียว
เต็มถนนไปหมดเลยนะใครทำหล่นไว้
มันมาจากไหนคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์กระเด็นลื่นถลายไปตามถนน
แต่ว่าโชคดีไงคันที่ติดกล้องหน้ารถเนี่ยคือเขาเห็น
แล้วเขาก็เบรกทันไม่ได้มีรถคันอื่นตามมาชนซ้ำ
แต่ว่าโชคดีแบบนี้มันไม่ได้เกิดบ่อยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าหลายต่อหลายครั้งเวลาเกิดอุบัติเหตุนี้
รถที่ตามมาข้างหลังเขาเบรกไม่ทัน
คนไปชนไปทับเข้าให้จนมีเหตุทำให้บาดเจ็บเสียชีวิต

ทีนี้จากเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้ดู
พลเมืองดีเขาก็ไปช่วยเหลือคนที่ประสบอุบัติเหตุ
แล้วก็ย้ายไอ้ท่อนไม้ต่างไปไว้ข้างทาง
ป้องกันไงไม่ให้คันอื่นมาชนมาทับ

ทีนี้คนที่เขามีกล้องหน้ารถเนี่ยเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์

ไม่รู้ว่า ท่อนไม้เนี่ยมันอาจจะตกมาจากพวกรถบรรทุกหรือเปล่า

ใครขนไม้ผ่านเส้นทางนี้น่าจะทำตกไว้ หลายท่อนเนี่ยใช่เออ
ต้องหาต้นสายปลายเหตุให้เจอเลยดูท่อนแต่ละท่อนมันใหญ่มาก
ใช่ค่ะ ซึ่งก็อย่างที่บอกแหละว่า
มันอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุมากกว่านี้ได้
ดังนั้นถ้าเกิดใครบรรทุกข้าวของอะไรตรวจสอบดูให้ดี
ให้แน่นหนาหาผ้าคลุมให้ดี

นี่ขนาดรถคันที่ติดกล้องนี่ก็เหยียบท่อนไม้ไปด้วยเหมือนกันนะนั่น